ถึงงานเปิดตัวเมื่อวานงงมากแม่นะคะ
งานเปิดตัวแต่ไม่มีสัมภาษณ์หลังเวทีค่ะ
แต่คราวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ากระแสดราม่า
เมื่อวานนี้พี่นักข่าวบอกว่าม้วนเสือกลับบ้านกันด้วยความ
ใช่คุณปั้นจันทร์นะคะก็คือเคยไปโพสต์เกี่ยวกับพาดพิงการเมืองแหละ
แล้วก็นักข่าวก็ไปตามช่องทรงช่องสามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่พูดก็คิดว่าจะมาพูดงานนี้
ก็เลยนี่แหละค่ะเขาก็เลยมาขอโทษบนเวทีคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าถ้อยความจะเป็นยังไงไปฟังปั้นจันปรมะเปิดใจ
ขอโทษเกี่ยวกับกรณีที่โพสต์แล้วก็อู่กระแสหึมมากเลยค่ะ

ก่อนหน้านี้นะครับเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่มีผลกระทบต่อภาพยนตร์

มาขอโทษวันนี้แล้วกันนะฮะขอโทษที่ ทำให้มีผลกระทบต่อหนังนะฮะ
แต่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสสำหรับคนทำงาน
ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากจะสร้างความสุขให้กับทุกคนครับ

สรุปก็คือไม่ได้รู้เรื่องหนังเลยคุณผู้ชมแต่ไปดูหนังเขานะ
ก็งงเพราะว่าเขาคุยแต่เรื่องนี้บนเวทีนะคะ
ปียินดีคืนเงิน เออว่ากันไปนะคะ
แต่ที่พูดภาษาเกาหลีเพราะว่ามีผู้ร่วมทุนสร้างเป็นคนเกาหลี

ซึ่งก็ไม่ตอบทั้งคู่พี่หน่องก็คือไม่ตอบมาตั้งนานแล้วนะคะ